จำได้ไหมคะเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปว่า
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมมีผู้ชายคนนึงเนี่ย
เขาไปเจอคู่อริหน้าร้านขายของชำ
แล้วเขาก็เลยควักเอาระเบิดปิงปองเนี่ยจะไปยัดปากคู่อริ
แต่ปรากฏว่ามันเกิดระเบิดขึ้นคามือเขาเลย

คู่อริเองก็บาดเจ็บที่ใบหน้าด้วย
ล่าสุดผู้บาดเจ็บเนี่ยให้การได้แล้ว
คุณรู้ไหมเขาว่าไง เขาบอกไปกันใหญ่แล้วพูดกันไปเรื่อยเลย ว่าไงฮะ
มาฟังเรื่องจริงนี่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันคือยังไง
คนที่ถูกระเบิดปิงปองเข้าที่นิ้วมือจนนิ้วขาดเนี่ย
คือนายทศพรศรีอยู่กลัดอายุยี่สิบหกปีนะคะ
เป็นชาวนครปฐมนี่แหละเขามาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีเลยบอกว่า
ทำไมพูดกันไปใหญ่ขนาดนั้นที่บอกว่าเขาไปแค้นคู่อริ
ที่มาแย่งจีบภรรยาเขาจนถึงขั้นจะเอาระเบิดปิงปองไปยัดปากเนี่ย
เรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็คือว่าเขาเนี่ย
ไปหาปลาที่คลองในวันเกิดเหตุ
ระหว่างนั้นเจอวัตถุชิ้นหนึ่งเหมือนก้อนดินลักษณะเป็นวงรีเหมือนไข่ไก่ค่ะ
เขาก็หยิบขึ้นมาดูแล้วก็เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้าน
ทีนี้พอมาถึงหน้าร้านขายของชำก็นึกขึ้นได้ว่า
เออเดี๋ยวซื้อเหล้ากลับไปให้พ่อดีกว่าก็แวะไป
พอออกจากร้านมาเจอนายวันเฉลิมแตงร่ม
ไม่ได้เป็นคู่อริ เป็นญาติเป็นญาติใกล้ชิดกันด้วย ครับ
นายวันเฉลิมเนี่ยยืนอยู่กับเพื่อนประมาณ สี่ถึงห้า คน
เขาก็เดินเข้าไปหาแล้วก็ถามว่าเออมีใครรู้ไหมว่า
ไอ้ก้อนกลมที่เขาเก็บมาจากริมคลองเนี่ยมันคืออะไร
กำลังจะล้วงไอ้วัตถุรูปไข่ที่เก็บมาให้เพื่อนดู
ปรากฏว่ามันระเบิดขึ้นมาตอนนั้นนั่นแหละ มือขวาของเขาที่กำวัตถุนั้นอยู่มันเลยแหลกละเอียดเลย นิ้วขาดไปสี่นิ้ว นายวันเฉลิมก็โดนเข้าไปที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าเหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านก็เลยรีบนำทั้งตัวเขาและนายวันเฉลิมส่งโรงพยาบาล
ว่าทางเราเนี่ยจะเอาลูกระเบิดไปยัดปาก ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วข่าว เออ เดี๋ยวเราถึงจะมาถึงจะมาสอบถามไง ใช่ไหมฮะว่ามันข้อเท็จจริงมันเป็น แล้วคนเจ็บอีกฝ่ายนึงเราก็ ใช่
รู้จักดี รู้จักกันบ้านมันอยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละ เหรอ อืม เรายืนยันได้ว่าเราไม่ได้มาทำร้ายร่างกายเขา

ที่บอกว่าเขาจะเอาระเบิดไปยัดปากในวันเฉลิมอะไรเนี่ย
ไม่จริงเลยตอนนี้เขาเสียหายมากนะเพราะคนลุมด่าเขาอะ
ภรรยาเขาก็เสียหายเดือดร้อนเหมือนกันค่ะ
โทรมาถามญาติโทรมาต่อว่า
คนโทรมาด่าว่าทำไมเป็นคนเฮี่ยมโหดขนาดนี้
คือจะไปยัดปากมันก็ดูน่ากลัวไปหน่อย
ทีนี้อีกเสียงหนึ่งคือ
นางสาวจุธามาแสงเพชรภรรยาก็บอกเหมือนกันว่า
ตัวเธอกับสามีไม่เคยมีคู่อริเลย

อยากที่จะให้ช่วยแก้ข่าวชี้แจงให้หน่อยว่า
เรื่องที่คุยกันอยู่เนี่ยมาฟังเรื่องจริงหน่อยนะ
อย่าเพิ่งพูดกันเลยเถิดเลอะเทอะกันไป

นั้น ว่าเขาไม่ได้เอาระเบิดไปยัดปากใครนะ

อะไรจะถามเพื่อนเฉย
ประมาณนั้นนะครับก็เราชี้แจงให้